แต่ทางนู้นน่ะมาเยอะ หามัน
ปล่อยไหม ก็มันมานี่เนี่ยมันจะลงห้วยคือเนี่ย
ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับคุณยาย
ตีห้า